คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
กับดีเจพี่อ้อยค่ะ รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจ
ไปพร้อมๆกันบางคนชอบฟังพอดแคสต์ตอนออกกำลังกาย
ซึ่งก็ดีนะออกกำลังกายไปด้วยเรื่องราวในพอดแคสต์
ก็จะเป็นการออกกำลังใจค่ะโดยเฉพาะเรื่องราวของความรัก
เราเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของคนอื่นไม่ต้องไปเจ็บเองค่ะ
เพราะมันเจ็บมากเอาเป็นว่าฟังเรื่องราวของคนนี้
ได้วิธีคิดเอามาปรับใช้กับตัวเองนะคะ
วันนี้เรามาดูคำถามที่ส่งเข้ามากัน อืม เชื่อไหมคะว่าตอนแรกที่อ่านคำถามอะ
ยังคิดเลยว่ามันไม่น่าจะมีเรื่องแบบนี้ในโลกแล้วเนาะ
เรื่องการคลุมถุงชน เรื่องของการที่เธอต้องให้ลูกเธอ
แต่งงานกับลูกฉันนะ เอาเหรอ วันนี้เราไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคนที่เป็นลูก
จริงๆหรอคะ เรามาฟังคำถามของวันนี้ดูนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะ ติดตามฟังคำแนะนำของพี่อ้อยมานานแล้วนะ
ขอบคุณมากเลยที่ให้คำแนะนำดีๆกับผู้ฟังมาตลอด
ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อเปิ้ลค่ะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ตอนนี้มีครอบครัวแล้วและมีลูกสองคน คนโต ยี่สิบเอ็ด โอ้ เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ
อีกปีเดียวก็จะเรียนจบแล้ว คนเล็กกำลังจะขึ้นปีสองค่ะ
อยู่ในมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งหนึ่ง ซึ่งลูกๆถือเป็นกำลังใจสำคัญของตัวเองมากๆ
ที่ทำให้วันนี้ยังคงยืนอยู่ตรงนี้ได้ ดิฉันมีเรื่องที่ติดอยู่ในใจค่ะ
ตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นครอบครัวเป็นครอบครัวคนจีน
ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าเดินทางมาจากเมืองจีนเลย
มาตั้งรกรากที่เมืองไทยอ๋อแต่ก่อนเขาต้องใช้คำว่าเสื่อผืนหมอนใบเนาะ
มาทำการค้าธุรกิจแล้วก็สืบทอดมาถึงรุ่นพ่อแม่
ดำเนินธุรกิจต่อเนื่องกันมาคือในมุมธุรกิจการค้า
พ่อแม่ต้องทำธุรกิจร่วมกันกับนักธุรกิจด้วยกันเยอะแยะมากมาย
เพื่อจะได้เกื้อหนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันจนวันหนึ่ง
ตอนกำลังเรียนจะจบมหกพ่อกับแม่ก็บอกว่าเปิ้ล
ต้องแต่งงานกับลูกชายของคู่ค้าทางธุรกิจของที่บ้านนะ
โดยทั้งสองครอบครัวกำหนดวันแต่งงานไว้เรียบร้อยหมดเลย
โดยที่ไม่ถามอะไรเลยสักคำ อุ้ย จบมหกเองนะ
ตอนนั้นได้แต่สงสัยและก็สับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น เคยถามคุณพ่อคุณแม่ว่า
ทำไมต้องแต่งงาน ท่านก็บอกว่าแกเป็นลูกฉัน
สั่งให้ทำอะไรก็ทำไปอย่าถามมากมันเป็นคำตอบที่ทำให้อึ้งมากๆค่ะพี่อ้อย
วันที่ต้องแต่งงานเลยต้องแยกบ้าน
มาอยู่กับคนที่ที่บ้านอยากให้แต่งด้วย ปีแรกที่มาอยู่ด้วยกันก็ดีหน่อย
เอาใจใส่ดูแลกันบ้างแต่ส่วนใหญ่จะหนักไปทางด้านการใช้อารมณ์
ดุด่าดูถูกสารพัดเหมือนตัวเราเป็นแค่คนที่คอยรองรับอารมณ์จากเขา
หลังจากอยู่ด้วยกันมานานหลายปีจนมีลูกด้วยกันสองคน
วันนี้เริ่มอดทนไม่ไหวกับการดูถูกดูแคลนของเขา
ก็เลยรวบรวมความกล้าแล้วถามเขาไป
เอ๊ะ แปลกดีนะคะ รวบรวมความกล้านึกว่าจะลุกขึ้นมาปฏิวัติอะไร
เปล่า รวบรวมความกล้าขึ้นมาถาม แสดงว่าตอนที่แต่งงานมา
เหมือนเราอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของสามีโดยตลอดเหมือนกันนะ
รวบรวมความกล้าแล้วถามเขาไปว่าทำไมต้องทำแบบนี้กับฉัน
ไม่รักกันบ้างเลยเหรออยู่กันมาขนาดนี้แล้ว
ทำอะไรไม่เคยถูกใจซะเลย แล้วก็ดูถูกดูแคลนอยู่เสมอ
รู้ไหมคะว่าเขาตอบว่ายังไง เขาไม่ตอบค่ะ เขาเงียบ
มองด้วยสายตาที่เย็นชาแล้วก็เดินหนีหายจากไป
หลังจากวันที่ถามเขาไปเขาหายจากบ้านไปเป็นเดือน
รู้สึกไม่ดีมากและคิดว่าเป็นเพราะตัวเองหรือเปล่า
ที่ทำให้เขาต้องออกไปจากบ้าน พยายามไปถามเพื่อนๆของเขาว่า
เขาไปอยู่ที่ไหนเพื่อจะได้ไปตามเขากลับบ้าน
ไม่มีใครบอกอะไรเลยจนวันหนึ่งได้มาเจอลูกพี่ลูกน้องของเขา
โดยบังเอิญก็เลยพยายามถามหาเขาจนลูกพี่ลูกน้องของเขายอมบอก
คำตอบที่ได้คือเขาไปอยู่กับคนที่เขารัก
รักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแต่พ่อแม่ของเขาไม่ยอมให้ทั้งสองคนคบกัน
เพราะที่บ้านคาดหวังให้เขาแต่งงานกับดิฉันนี่แหละ เพื่อผลทางธุรกิจ
ดิฉันได้ฟังแล้วแทบสุด มีคำถามมากมายในหัว ถาโถมเข้ามา
ประคองตัวกลับมาจนถึงบ้านนั่งร้องไห้อยู่นานมาก
ได้ยินเสียงประตูหน้าบ้านเปิดพร้อมกับเสียงลูกๆเข้ามาในบ้าน
พยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุดเพื่อไม่ให้ลูกเห็นหรือรับรู้เรื่องราวดังกล่าว
หลังจากนั้นรู้สึกเคว้งจังเลยค่ะคิดว่าตัวเองทำกรรมอะไรไว้นะ
ถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้เคยคิดจะหาทางออกแบบโง่
แต่ก็สงสารลูกที่ไม่ได้รู้อะไรด้วยเลย ผ่านมาหลายปี
ตอนนี้ลูกใกล้ถึงฝั่งละ อยากหลุดจากความรู้สึกนี้เต็มทีแล้วค่ะ
ความรู้สึกที่ไร้ตัวตนความรู้สึกที่เป็นแค่คนที่ใครจะทำอะไรกับตัวเองก็ได้
ไม่มีค่าอะไรเลยอยากหลุดพ้นความรู้สึกนี้ควรต้องทำยังไงดีคะ
เห็นไหมคะ ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ การบังคับแต่งงานเพื่อต่อยอดธุรกิจจะหมดไปจากโลกนี้สักที
จริงแล้วสิ่งที่น้องเจอมันคือผลจากการที่ครอบครัวคิดว่า
มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่กลายเป็นผลิตภัณฑ์ในการทำเงินนะคะ
และที่สุดแล้วแต่งไปมันก็จบแบบที่ไม่มีอะไรเหนือความคาดหมาย
ไม่ว่าจะเราหรือสามีคงมีเหตุผลไม่ต่างกันนะคะ
ตอนที่เข้าสู่พิธีแต่งงานคือไม่ได้รัก
แต่กระตันยูต่อพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามา ถูกบังคับด้วย
เพียงแต่ว่างานแต่งงานมันไม่ใช่แค่อีเวนท์ที่ทำแล้วให้จบไปอะค่ะ
ชีวิตหลังแต่งงานถึงสำคัญมาก การเป็นคู่ชีวิต
มันคือการมีกันและกันตลอดชีวิต คนรักกันน่ะนะคะ
บางคู่เขารักกันมากๆตัดสินใจแต่งงานกัน
ยังไม่ได้การันตีเลยนะคะว่าระยะยาวจะรักกันได้นาน

แล้วนับประสาอะไรกับคนที่ไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่
วันเวลาผ่านไปที่ไม่มีใจมันยิ่งปรากฏให้เห็นชัดขึ้น
คือคนที่รักกันและมีใจให้แก่กันและกัน
ยังมีโอกาสที่จะล้มเหลวในชีวิตคู่ได้เลย
นับประสาอะไรกับการที่ถูกบังคับมาให้แต่งงาน
การลงเอยแบบนี้การแต่งเพื่อหน้าที่อยู่เพื่อหน้าที่ชิ
ชินชาชาไม่ต้องดูแลความรู้สึกซึ่งกันและกัน

วันหนึ่งเขาก็ต้องกลับไปหาคนที่เขารักมากกว่าอยู่ดี
ตอนนี้พี่อ้อยว่าเปิ้ลต้องตั้งสตินะ
คือในช่วงเวลาที่ผ่านมา
เราต้องยอมรับว่าเปิ้ลรู้สึกดีกับเขามากขึ้นเรื่อย

แต่อย่าลืมว่าบางทีความผูกพัน
ก็เกิดขึ้นกับเราเพียงฝ่ายเดียว ไม่ใช่เขา ตอนนี้ลูกสองคนคือความสุขสูงสุดของเปิ้ล ความเป็นลูกกตัญญูเราทำแล้วไงคะ แต่งงาน
ที่พ่อแม่หาให้แล้วไง ตอนนี้เขานอกใจ มีใครรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นกับความรู้สึกของน้องบ้าง
วันนี้ต้องยอมรับว่าวันแรกเปิ้ลแต่งงานด้วยหน้าที่
แต่ตอนนี้น้องคงรักสามีนั่นแหละ

เมื่อเขาไม่ได้รู้สึกดีอย่างเดียวกับเรา

ร้องไห้เสียใจแค่ไหนร้องไห้เสียใจเต็มที่เลย
แต่ต้องยอมรับความจริงในสิ่งที่เราเจอนะคะ
และเมื่อเสียใจก็ต้องปล่อยให้ใจอ่อนแอเต็มที่

บอกแล้วปัญหาหัวใจใช้ใจก่อนก็ได้นะ
แต่หัวหรือสติต้องตามมากำกับหัวใจให้ทัน
ไม่ว่าที่มาคืออะไรแต่ที่ไปคือ
เขาเลือกไปอยู่กับคนของเขาแล้ว
วันนี้เราสามารถทำมาหากินได้ใช่ไหมคะเปิ้ล
หรือว่าต้องพึ่งพาเขาในเรื่องการเงิน
ถ้ายังพอพึ่งพาตัวเองได้ทางออกของเราก็จะมีมากขึ้น
แม่อย่างเราทนเพื่อลูก
แต่ดูเหมือนพ่อไม่ต้องแคร์หัวใจลูกหรือแคร์หัวใจเราเลย

แม่อย่างเราต้องกอดลูกให้แน่นเป็นสองเท่า
วันนี้ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเดินหน้าไปทางไหน
ยังยืนให้ได้ก่อนก็ยังดีนะพี่อ้อยว่า
ยังไม่ต้องแบบหนูจะต้องทำยังไงต่อไป
ยืนเฉยนิ่งตั้งสติให้เวลากับตัวเอง
ชีวิตเราไม่ได้เป็นของเรามาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะเปิ้ล
ตอนนี้เราจะทำทุกอย่างเพื่อตัวเองบ้าง
ที่ผ่านมาทำเพื่อคนนั้นแต่งเพื่อพ่อแต่งเพื่อแม่อยู่เพื่อลูก
ตอนนี้แหละค่ะได้เวลาทำเพื่อตัวเองสักที
ใจดีกับตัวเองให้เยอะสามีนอกใจ
อาจจะไม่ใช่ความผิดของเราเสมอไปนะ
เราต่างคนต่างทำเพื่อที่บ้านแล้วไงหมดหน้าที่นั้นแล้ว
คราวนี้เปิ้ลวางแผนในอนาคตคร่าวๆเลย ยังไงดี
ถ้าไม่ต้องเป็นภรรยาเพื่อการต่อยอดธุรกิจในบ้านนี้ละ

วันนี้ลูกๆเติบโตแล้วค่ะ
เขาคงต้องรับรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านอยู่ดี
พ่อแม่ต่อให้ไม่ใช่สามีภรรยากันแล้ว
แต่ยังเป็นพ่อของลูกและแม่ของลูกทั้งชีวิต
การพยายามมาอยู่ในบ้านให้ครบๆก็ไม่ได้จบที่อบอุ่นเสมอไป
ถ้าลูกเห็นความหมางเมินเฉยชา
เห็นคุณพ่อดูถูกแม่ไม่เว้นแต่ละวัน
ต่อให้อยู่บ้านเดียวกันความผูกพันมันก็ไม่เกิดเนาะ
เขาเองตอนนี้พี่ว่าเขาก็รับผิดชอบความรู้สึกเราน้อยไปหน่อย
ไม่จำเป็นต้องรักก็ได้นะคะแต่ถ้าจะไปก็ช่วยหันมาแจ้งกันดี
คุยกันสิว่าเราควรจะต้องเป็นไปทางไหน
แต่ว่าตอนนี้เมื่อเขาแสดงความไม่รับผิดชอบขนาดนี้
เราเองต้องสติมากเลยค่ะเปิ้ล
คุยกับตัวเองให้จบวางแผนชีวิตการเดินทางของเราคร่าว

เสร็จปั๊บค่อยสื่อสารกับสามี
เธอ เราเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คืออะไรนะ
เราหันหน้าคุยกันในฐานะเพื่อนร่วมบ้านก็ยังดี

หลังจากนั้นไปคุยกับครอบครัวเรา
บอกกับสามีด้วยนะคะว่า ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเราเข้าใจ

ยังไงก็ตามเขายังเป็นพ่อของลูก
ที่ทำให้มีลูกเกิดขึ้นกับเราและเป็นลูกที่น่ารักเหลือเกิน
ขอบคุณสิ่งดีที่ทำให้แก่กันและกัน
แม้ตอนนี้จะเดินหน้าต่อไปไม่ได้
ไม่เป็นไรเลยขอแค่หันมาแก้ปัญหาต่อจากนี้ร่วมกัน
เรากำลังจะเปลี่ยนผ่านจากความสัมพันธ์แบบเดิม

เป็นพ่อของลูกและแม่ของลูกเราจะดีลกับสิ่งนี้ยังไง

อ้อยจำได้เลยค่ะมีครั้งหนึ่งที่

ป้อมเล่าให้ฟังในรายการวันนั้นก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวเช่นเดียวกัน
แต่เชฟป้อมตั้งหลักไว้เลยว่า
เมื่อใดก็ตามทีที่ลูกคนเล็กได้ทำบัตรประชาชน
เมื่อนั้นเขาจะเดินออกจากบ้านนี้ไป
เพราะฉะนั้นช่วงเวลาแห่งการเตรียมการจะยาวนานมาก

การให้เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้
การเพื่อจะรู้ว่าจากการหย่าร้าง
จะเดินหน้าไปทางไหนจะบอกลูกยังไง
และยังจะรักษาความเป็นคนในครอบครัวเดียวกันยังไง
ให้กระทบกระเทือนใจของลูกน้อยที่สุด
เองก็สามารถวางแผนคร่าวๆไว้ได้

เอ๊ะ อะ ขอเวลาอีกปีนึง ขอเวลาอีกสองปี
แต่อย่างน้อยมันเห็นปลายทางไว้อะค่ะว่า
ที่สุดแล้วเรื่องนี้มันควรจบแบบไหน
พี่ยกตัวอย่างเสมอค่ะติดไฟแดง
เรายังอยากเห็นไฟแดงที่มันมีการนับถอยหลังให้ว่า
เราจะต้องอยู่ในไฟแดงอีกนานกี่วินาที
ยังทำให้เรามีความรู้สึกดีกับการรอคอย
ไม่ใช่ว่าไม่รู้ข้างหน้าไม่รู้เลย
มองอะไรไม่เห็นเลยมันดูมืดมนไปหน่อย
ไม่แน่ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้เปิ้ลเสียใจในวันนี้

เราจะได้ทำเพื่อชีวิตของตัวเองสักทีไงคะ

คราวนี้เปิ้ลจะเป็นคนที่เลือกทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเราเอง
หลังจากนั้นคุยกับคุณพ่อคุณแม่เราด้วยนะคะ
ว่าเราทำเต็มที่ที่สุดในฐานะลูกกตัญญูแล้วนะ
และสิ่งที่เรากำลังเจอคือสิ่งนี้ สิ่งนี้ สิ่งนี้
และเราคิดจะวางแผนต่อจากนี้ยังไง

ลูกขอใช้ชีวิตของเราเองด้วยตัวของเราเองบ้าง
อันนี้มาแจ้งให้คุณพ่อคุณแม่ทราบเฉย
คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องช่วยตัดสินใจอีกแล้ว

ไม่มีใครทำอะไรกับชีวิตเราได้ถ้าเราไม่ยอม
คนอื่นเข้ามาตัดสินใจชีวิตของเราแทนเราไปเยอะแล้วค่ะ
วันนี้เราเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองแล้วค่ะเปิ้ล
แต่งงานเพื่อผลทางธุรกิจและชีวิตและจิตใจของเรา
มีใครร่วมรับผิดชอบไหมล่ะคะ ลองถามตัวเองดีๆ
วันนี้น้องเสียใจที่สามีนอกใจ
แต่ในที่สุดแล้ววันเริ่มต้นก็ไม่ได้รักเท่าไหร่
การเดินหน้าจากวันที่ไม่ค่อยรัก อย่างน้อยที่สุด
อะมาได้ถึงวันนี้ลูกโตอายุยี่สิบ
เราได้ทำหน้าที่ของเราเต็มที่ที่สุด
ทั้งในฐานะของภรรยาของลูกกตัญญู
ฐานะแม่ของลูก ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป

เปิ้ลกำลังจะเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองแล้วนะคะ

เข้าใจเลยว่าแต่ละคนมีเหตุผลแตกต่างกันไป
ทำเพื่อความกตัญญูพ่อแม่ขอไว้ก็เข้าใจค่ะ
แต่อย่าลืมว่าความสุขจะอยู่กับเราทั้งชีวิต
คุณพ่อคุณแม่แค่อาจจะวางรากฐาน
หรือมองเส้นคร่าวๆเอาไว้ว่า

แต่อย่าลืมว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่สร้างได้แค่ส่วนหนึ่ง
ส่วนที่เหลือต่อจากนั้นคือเราต้องเลือกเส้นทางของเราเองนะคะ
ขอบคุณมากที่ไว้วางใจกันแล้วก็ส่งคำถามเข้ามาใน
กับเรื่องราวแบบนี้ที่เราเล่าสู่กันฟังได้ทุกอาทิตย์
ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดี เจ